ผู้ชายชาวอุดรคุณผู้ชมฮะคือเสพหนักอะ
หลอนจนคลั่งแล้วก็ไปเขาเรียกอะไรสร้างความวุ่นวายให้กับชาวบ้าน
ขนาดพ่อตัวเองนะก๊อฟนะปุ้ยพ่อตัวเองต้องหนีไปนอนกระท่อมปลายนาเป็นเดือนแล้วอะ โอ้โห
จังหวัดอุดรธานีนะครับนำกำลังเข้าจับกลุ่มชายคลั่งคนนี้
คือนายเติ้ลศรีพวงอายุสามสิบสามปีเขาเสพยาจนหลอนฮะ
หลอนแล้วคลั่งด้วยปีนหลังคาชาวบ้านเข้าไปงัดเอาทีวี
เอาเครื่องเสียงของชาวบ้านเขามาโยนทิ้งนั่นนะฮะ
เอาหนังสติ๊กยิงเจ้าหน้าที่โอ้แสบใช้เล่นนะพ่อนะ
แล้วก็พยายามวิ่งหนีไปกลางทุ่งนา
ชาวบ้านเอ่ยตำรวจเอ่ยเข้าปิดล้อมจนจับตัวเอาไว้ได้ครับคุณผู้ชมครับ
ในสภาพเขาอิดโรยเหมือนคนขาดยา
หลังจากจับตัวได้แล้วนะก็เอาขึ้นรถไปสอบสวนที่สพนหานนะครับ
คลั่งไม่คลั่งหลอนไม่หลอนคุณผู้ชมฟังต่อ
เติ้ลเนี่ยร้องเออะโวยวายขอดื่มน้ำไม่พอ

ยังพูดกับวัวของชาวบ้านที่เลี้ยงไว้ด้วยคุณผู้ชมฟังไม่ผิดปุ้ยฟังไม่ผิด

ทำไมวัวมันน่าเศร้าอะแล้วก็ด่าวัวใหญ่เลย

น่าจะไม่ตอบแหละก๊อฟเอ้ยนะฮะหลอนขนาดนี้ล่ะนะ
ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขาโล่งอกนะที่เจ้าหน้าที่จับตัวไนเติ้ลได้
เพราะว่าวันดีคืนไม่ดีไนเติ้ลก็จะบุกไปบ้านของชาวบ้าน
อยากได้อะไรอยากจะกินอะไรบุกเข้าไปนะครับ
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หรอกหรือว่าใครจะเข้าไปห้ามก็จะถูกทำร้าย
ชาวบ้านเขาภาวะกันทั้งหมู่บ้านนายสมบูรณ์ศรีหาโคตรผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ
เล่าบอกว่าไนเติ้ลเนี่ยนะมีอาการทางประสาทด้วยนะฮะ
เพราะเกิดมาจากการเสพยาเสพติดมากมากมากจนหลอน นะฮะ
วันดีคืนไม่ดีอย่างที่ผมบอกคลุ้มคลั่งอารวาสทำลายข้าวของภายในบ้าน
อย่างเมื่อวานนี้วันพระใหญ่ใช่ไหมก็ยังคลั่งบุกเข้าไปทำลายข้าวของของชาวบ้านนะ
อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นฮะพ่อตัวเองเนี่ยพ่อของเติ้ลเนี่ย
ยังไม่กล้าอยู่กับลูกเลยกลัวลูกจะทำร้ายโน้นไปนอนอยู่กระท่อมปลายนา
เป็นเขาบอกหลายเดือนแล้วด้วยนะ
พอตำรวจจับไนเติ้ลได้ดีใจกันทั้งหมู่บ้านชาวบ้านบอกโล่งอก
อยากให้ตำรวจทำยังไงก็ได้ให้เด็ดขาดหรือจะเอาตัวเติ้ลไปบำบัดก็จะอุ่นใจ